ดูความคืบหน้าเหตุจราจนในเรือนจำบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันเมื่อวานนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพมุมสูงที่เรือนจำบุรีรำเลยค่ะ
คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
มีกลุ่มนักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำแห่งนี้

เป็นนักโทษที่ถูกสารสั่งจำคุกตลอดชีวิต
ก่อวอร์ดขึ้นมาประเด็นก็คือตั้งประเด็นเรื่องโรคโควิดสิบเก้า
เหมือนกับปลุกระดมว่าโอ้โหตอนนี้โควิดสิบเก้ากำลังระบาดหนักนะ
ไม่รู้ภายในเรือนจำเขาจะดูแลเราดีหรือเปล่า
ก็เลยเริ่มมีความวุ่นวายเกิดขึ้นครับ
มีการเผาเรือนนอนเผาโรงเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีไม้มีอะไรเยอะค่ะ
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้วก็ทุบทำลายห้องเยี่ยมค่ะคุณผู้ชม
มุมที่เขาก่อเหตุวุ่นวายเขาก็ก่อเหตุไปแล้วควันไฟก็ออกมาจากเรือนจำตลอดเวลา
แต่ไอ้กลุ่มหัวโจกเนี่ยนู่นไปหลังเรือนจำนู่นหนีไป
สิบคนแหกคุกไปก็ปล่อยให้คนที่เขาวุ่นวายก็วุ่นวายกันอะ
ตัวเองอะหนีตัวหัวโจกอะหนี กำแพงสามเมตรอะปีหนีได้
นี่ค่ะนี่คือภาพจังหวะนี้นะ คงเตรียมไว้แล้ว
คือกำแพงสูงยังปีนหนีได้ ใช่คงต้องตั้งใจเตรียมการว่าเออ
เราจะปีนอะไรกันยังไงเราจะให้มุมหนึ่งก่อเหตุวุ่นวายชุลมุนกันไปนะ
อืมแต่นักโทษที่หนีออกไปเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
รวบตัวได้เกือบครบแล้วขาดแค่คนเดียว อันนี้เป็นจุดที่เป็นโรงแรมที่พักใกล้ใกล้เรือนจำ
ใช่ค่ะเขาก็เข้าไปในเหมือนแบบเป็นที่พักไปด้อมมอง
อันนี้มีสักประมาณหกคนได้มั้งแล้วก็เอารถจักรยานยนต์เข้าไปไปเอาเสื้อผ้าเขาด้วย
อ่าซ้อนสี่อีกสองคนวิ่งอ่าขึ้นจักรยานยนต์ไปได้สี่เนี่ยค่ะครับ
ก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดว่านักโทษคนไหนหลบหนีไปบ้าง
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตามความคืบหน้ากันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดนาฬิกานะคะมีผู้ต้องขังกว่าร้อยคน
รวมตัวกันก่อความวุ่นวายจุดไฟเผาเรือนนอนโรงฝึกอาชีพโรงครัว
เสียหายเกือบทั้งหมดเลยค่ะภาพถ่ายทางอากาศอันนี้นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือเป็นภาพนี้เลยดูควันไฟนะคะ
ไหม้เยอะมากก็มีกลุ่มผู้ต้องขังกลุ่มหนึ่ง
ในมือถืออาวุธมีดแล้วก็ปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
กลุ่มผู้ต้องขังรวมตัวกันเข้าไปทุบทำลายทรัพย์สินในเรือนจำ
ทุบจุดเยี่ยมญาติทุบกำแพงพยายามจะหลบหนีด้วยการทุบกำแพงอะค่ะ
เหตุจราจนก็รุนแรงขึ้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะ
เสียงปืนนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเสียงปืนของเจ้าหน้าที่ยิงข่มขู่
นักโทษที่ก่อเหตุชุลมุนวุ่นวายนะคะ
ก็มีการประสานทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งเรือนจำจังหวัดเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่มาช่วยควบคุมสถานการณ์
หลักคือเจรจาแบ่งกำลังปิดล้อมเรือนจำอะนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรม
พลตำรวจรีคิรีศักดิ์ตันติตันติวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ก็ไป บริหารจัดการสถานการณ์ด้วยตัวเอง
ช่วงเย็นก็เริ่มมีการทยอยผู้ต้องขังออกมา
ถ้านักโทษคนไหนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุจรจนวุ่นวายนี้
ให้หมอบลงนะนี่นะคะ
และเจ้าหน้าที่เขาก็ค่อยกระชับพื้นที่เข้าไป
แล้วก็แยกนักโทษที่ไม่เกี่ยวนักโทษที่ยอมแล้วสมัครใจจะออกมา
ก็ทยอยนำออกมาค่ะเอาผู้ต้องขังสูงอายุออกมา
นำผู้ต้องขังหญิงออกมาก็จนนำออกมาได้ หนึ่งพันห้าร้อย คนจาก สองพัน กว่าคน

ทีนี้ค่ะจังหวะที่นำนักโทษออกมาเห็นไหมคะนำขึ้นรถ
แล้วก็จะได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อหลายชื่อเลย
คือเป็นญาติของนักโทษที่เขารู้ว่ามีเหตุจรจนเกิดขึ้นในเรือนจำบุรีรำ
เขาก็มายืนรอดูกันแบบนี้ค่ะเป็นร้อยคน
พอเห็นรถนำนักโทษออกมาจากเรือนจำเขาตะโกนเรียกชื่อ
เพื่อให้นักโทษตะโกนตอบกลับเขาจะได้รู้ว่าญาติเขาเพื่อนเขาคนในครอบครัวเขา
ออกมาจากเรือนจำได้อย่างปลอดภัยอย่างนี้ค่ะ
นาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ
ช่วงทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์แถลงสรุปสถานการณ์
ว่ามีผู้ต้องขังบาดเจ็บเล็กน้อยก็บาดเจ็บในลักษณะเหยียบเศษแก้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
สินของทางราชการเสียหายเกือบหมด
นี่คือช่วงจังหวะที่ไปรวบตัวผู้ต้องขังที่หลบหนีได้นะคะนี่
รวบตัวมาได้ก็นอนกับพื้นอย่างนี้ค่ะยังใส่ชุดนักโทษอยู่เลยนะคะ
สิ่งที่เสียหายคือเกือบหมดค่ะคุณผู้ชม
เหลือแค่อาคารพยาบาลที่ยังใช้การได้นิดหน่อยนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องไล่ดูใครริเริ่มใครก่อวอใครผิดอะไรยังไงบ้าง
ต้องไล่ดำเนินการกันไปช่วงที่ผู้ต้องขังหลบหนี
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ ภาพที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
ก็คือเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งใกล้เรือนจำภาพนี้เลย
คือนักโทษเนี่ยบุกเข้าไปเพื่อจะเปลี่ยนชุดไม่อยากจะใส่ชุดนักโทษตอนหนี
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์กันไปพยายามจะซ้อนสี่เนี่ย
ค่ะก็ซ้อนได้สี่ส่วนอีกสองก็ต้องวิ่งกันแหละพนักงาน
โรงแรมนี้เขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าผู้ต้อง
ขังห้าหกคนนะคะมาหลังห้องเป็นห้องพักของพนักงานได้ยิน
เหยียบสังกษีก็เลยเอ๊ะใครเข้ามาในพื้นที่โรงแรมแล้ว
ก็เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี้ยอ้อมมาหน้าห้อง มีสี่คนนะคะใส่
ชุดลำลองแล้วก็มีคนนึงใส่ชุดนักโทษแล้วก็พูดเลย
นะบอกขอเปลี่ยนชุดหน่อยเอาชุดมาขู่เอาชุดของพนักงาน
โรงแรมอะค่ะพนักงานบอกว่าไม่ให้ ทั้งหมดก็รีบไปขึ้นรถ
จักรยานยนต์ ที่เห็นตามภาพในกล้องวงจรปิดเหมือนที่เรา
อะค่ะคือรถจักรยานยนต์คันนี้เขาเสียบกุญแจคาไว้
เนี่ยนักโทษพวกนี้มันก็เลยเอาไปได้นะคะ
พอเปิดมาก็เห็นพวกเขาเลยครับ เขาก็เลยเดินมาห้อง
ผมเลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยอยากได้
เสื้อผ้า ครับแล้วผมไม่ให้เพื่อนเขาก็หันไปเจอรถผม
ดีแล้วกุญแจก็อยู่ในรถ เขาก็ ขึ้นไปหมดเลยครับ แล้วมัน
ออกไปไม่ได้ทางมันตันครับ คันคันเดียว มอเตอร์ไซคันเดียวนั่งห้าคน
ครับนั่งสี่คนครับอีกคนหนึ่งวิ่งตาม แล้วขับไปไม่ได้
เขาก็ทิ้งรถผมเลยทิ้งแล้วเขาก็วิ่งวิ่งหนีไปครับ
สติครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับ ผมก็ ตะโกน
เรียกคนแถวนี้ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเขาก็ไม่มีใคร
นี่ไม่มีคนครับ แล้วเขาได้ยินเสียงผมตะโกนเขาก็วิ่ง
หนีกันไปหมดเลยครับ ส่วนพนักงานหญิงอีกคนนึงนะคะอยู่
ข้างห้องบอกว่าตอนเกิดเหตุผู้ต้องขังบุกเข้ามาที่ห้อง
พักแล้วเขาก็สบตากับผู้ต้องขังพอดีเลยก็เลยไม่
กล้าเปิดประตูกลัวว่าจะถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็รีบ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่โอ้โหพนักงานหญิงคนนี้บอกว่ายัง
ตกใจไม่หายเลยค่ะจนอยู่ไม่ไหวขอย้ายไปพักที่

พอเห็นเป็นผู้ชายก็คิดว่าเป็นเพื่อนเขาเขาก็เลยรีบปิด
ประตูแล้วก็ส่องส่องผ้าม่านตรงหน้าต่างดูค่ะแต่ว่า
เห็นเหมือน แย่งรถกันอย่างนี้ค่ะจะเอารถไปก็เลย
รู้เลยว่าไม่ใช่เพื่อนเขาไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือว่านักโทษน่าจะเป็นนักโทษแหกคุกอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเรือนจำมันอยู่ใกล้ใกล้ แล้วหนูก็เลยรีบกด
โทรศัพท์ โทรหาแฟนเขาค่ะที่อยู่ที่โรงแรมอย่างนี้
ให้รีบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถึงถึงรู้ว่า
มีนักโทษแหกคุกมีเผาเรือนจำอะไรอย่างนี้ เส้นทาง
ผู้ต้องขังหลบหนีจากเรือนจำเนี่ยนะคะหลังจากวิ่ง
ที่โรงแรมตรงนี้นะคะก็ขี่รถไปเจอทางตันค่ะไป
ต่อไม่ได้ค่ะก็เลยวิ่งหนีไปที่ทุ่งนาแล้วก็ขโมยรถ
จักรยานยนต์ของคุณลุงคนนึงที่เลี้ยงวัวอยู่แล้วก็ขี่
ไปทางโรงโม่หินจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งแล้วก็วิ่งหนี
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณลุงที่ถูกขโมยรถ
จักรยานยนต์นะคะคุณลุงบอกว่าเห็นผู้ชายห้าหกคนได้
ตัดผมเกลียนเลยวิ่งมาที่ทุ่งนาตอนแรกนึกว่าวัย
รุ่นแถวบ้านเพราะว่าวัยรุ่นก็ชอบมากระโดดน้ำเล่น
คลายร้อนที่เบาะน้ำตรงนี้ก็เลยตะโกนเป็นแบบภาษาท้อง
แบบเนี้ย กลุ่มนี้ก็หันมาขอโทษด้วยนะเออนักโทษกลุ่มนี้มาขอโทษครับ
แล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของลุง
รถจักรยานยนต์ของลุงก็เสียบกุญแจคาไว้เหมือนกันมันก็เลยเอาไปง่ายเลยนะคะ
เอาเขียวไปด้วยเอาขวดน้ำไปด้วยแล้วก็หนีไปลุงก็เลยแจ้งตำรวจ
ถึงรู้ว่าอ้าวไอ้แก๊งนี้วัยรุ่นแก๊งนี้นักโทษแหกคุกนี่
เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์จอดทิ้งเอาไว้ที่ชายป่าข้างโรงโม่หิน

พอผมนั่งดูโทรทัศน์ผมออกมาผมก็เห็นมันวิ่งมาจากนู่นนะครับ
วิ่งมาพอวิ่งมามาถึงวัวผมตื่นผมก็ได้บอกว่าไอ้นายอย่าวิ่ง
วัวตาตื่นมันก็บอกว่าขอโทษครับ ครับพูดฟอกทีนี้ทีนี้มันก็ออกมาสองคน
ไอ้สามคนที่หลังเนี่ยมันมันมาจับรถนี่เลย มาบวยตัวนี้ไล่ชนเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย ไหลชนเอาผมก็มองมันมันบังขี้วัวด้วยนะ
ผมก็มองไม่ชัดเลยไม่เห็นว่าสักพักนึงได้ยินเสียงรถ เสียงรถมา
ทิ้งน้ำครับทิ้งน้ำทิ้งทิ้งเขี้ยวอยู่นี่แหละ พอดีผมมองไป
เอาสามคนซ้อนท้ายไปเลย เอามันรถเรานี่ว่ะ
นักโทษชายที่หลบหนีไปตอนนี้ยังตามจับได้ไม่ครบนะฮะ
แต่วันนี้ก็มีญาติยาดของผู้ต้องขังที่อยู่ที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำ
เป็นร้อยนะฮะท่านผู้ชมครับที่ไปที่หน้าเรือนจำ
หลังจากที่เขารู้ข่าวว่าจะมีการ ย้ายกันไปนะฮะ
เพื่อไปอยู่ที่อื่นก่อนต้องเคลียร์พื้นที่ที่นี่นะครับ
ยืนกันอยู่ที่ริมถนนไปเกาะรั้วด้านหน้าเรือนจำจังหวัดบุรีลำ
เพราะต้องการทราบข่าวญาติของเขาที่เป็นนักโทษอยู่ที่นี่
ว่าตกลงเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุจราจนเมื่อวานนี้แล้วได้ข่าวว่าถูกย้ายไปตลอดทั้งคืน
นะทั้งคืนเนี่ยมีการนำผู้ต้องขังรวมกว่า สองพันหนึ่งร้อยหก คน
ออกจากเรือนจำจังหวัดบุรีรำไปอยู่เรือนจำอื่นหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำก็เลยมาประกาศชื่อของผู้ต้องขัง
ที่ถูกย้ายไปอยู่เรือนจำต่างให้กับญาติญาติฟัง
อยู่เรือนจำไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ประกาศกันไปเรียบร้อย
แต่ว่าญาติของผู้ต้องขังที่นี่บอกโอ้โหประกาศรอบเดียว
ฟังไม่ทัน แต่เจ้าหน้าที่บอก ด้วยความเคารพแล้วฮะสองพันหนึ่งร้อยหกคน เอา
ญาติญาติบางส่วนพอได้ยินชื่อลูกหลานตัวเองก็สบายใจนะครับว่า อ้าว ค่ะ
ไม่ได้หลบหนีไม่ได้บาดเจ็บอะไรถูกย้ายไปเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ
เขาก็แค่อยากมารู้ว่า ญาติพี่น้องของเขาเป็นอะไรหรือไม่ได้รับอันตรายหรือเปล่า
เจอชื่อลูกแล้วอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่บัวใหญ่ค่ะ

เหลือเหลืออีกหลานจ้ะหลานอีกคนนึงจ้ะ
รอประกาศชื่ออยู่ค่ะเดือดค่ะเดือดไม่สบายใจค่ะ
เห็นข่าวแล้วรู้สึกตกใจมาก กลัวโรคก็กลัว
แต่ความเป็นห่วงลูกเราก็เป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
เราก็ร้อนใจเป็นกังวลนอนไม่หลับก็เลยรีบมาค่ะรีบมาดู
ตกลงญาติเข้าไปหรือเปล่าไปอยู่ไหนอะไรยังไง
จะคนลงหม่องใดจะคนมันบ่แม่นเข็นเป็ดเข็นไก่ไหมค่ะเอาไปเทบึ้มแหม มันก็ต้องเช็คซื้อลง เพราะว่า แม่นค่ะเขาต้องเช็คซื้อแต่อยากฮู้ ว่าลูกเขาตาย ไม่ใช่ว่า ก่อนลงรถเขาก็ต้องเช็ค

แต่ไฟไหม้บ้านมันยังตายแค่บ้านน้อยๆนึงน่ะตอบว่าอะไรจะคนจ้า นี่แหละถึงอยากฮู้พ่อแม่ผู้เป็นแม่ก็อยากฮู้ลูกซัวก็อยากฮู้ว่าลูกอยู่
นี่ฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามจะถามอยู่ ถามไม่ทัน ค่ะ ก็ได้ใจความพอดีครบถ้วน ครับ ก็เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกตอน
เรือนจำกลางขอนแก่นนี่เป็นหนึ่งในเรือนจำที่รับนักโทษมาจากเรือนจำจังหวัดบุรีรำนะครับ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ราชการจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ทางผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่น
แล้วก็ทางแพทย์ด้วยไปตรวจเยี่ยมนักโทษวันนี้ไปดูมาตรการในการรักษาความสะอาด
ในพื้นที่เพื่อป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะญาติจะได้สบายใจ นักโทษจะได้สบายใจนะ
แล้วก็มีจุดเยี่ยมญาติที่เดิมจะใช้แอปพลิเคชันสื่อสารในการเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ย
เขาก็จัดเตรียมไว้ให้แต่ตอนนี้ยังงดเยี่ยมอยู่นะครับ
ผู้ว่าขอนแก่นบอกว่าเรือนจำกลางขอนแก่นรับนักโทษจากเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์มาอยู่ชั่วคราวสองร้อยห้าสิบคน
เดี๋ยวก็จะให้ความรู้ความเข้าใจกับนักโทษทั้งเรือนจำมาแหละ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นักโทษที่นี่จะได้สบายใจกัน เดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนเดิมอีก อืม นะคะ
เลยค่ะ พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ดีครับ
ญาติญาติสบายใจได้นะเดี๋ยวข้อมูลเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวแปะประกาศเลยเดี๋ยวโพสต์ในเฟซบุ๊กเลย
ยืนยันเพื่อความสบายใจว่าไม่มีนักโทษคนไหนบาดเจ็บร้ายแรง
มีแค่หนึ่งรายที่ส่งไปโรงพยาบาลและปลอดภัยแล้วด้วย
นักโทษที่ก่อเหตุที่เป็นเหมือนแบบหัวโจกอะนะตัวต้นเรื่องอะ
สิบเอ็ดคนจับได้แล้วสิบเหลือคนเดียวที่ยังหนีอยู่
คือนายธัญพงศิลภูลอายุยี่สิบหกปี
เป็นนักโทษอยู่ระหว่างการพิจารณาคดียาเสพติด
ตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าหลบหนีไปในเส้นทางไหน
เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ต้องขัง
อย่างรีบด่วน นะครับเนื่องด้วย
สภาพภายในเนี่ยไม่สามารถที่จะหลับนอนได้ ก็เลยต้อง ใช้ การ
นับจำนวนนับจำนวนแล้วก็ไปส่งตามเรือนจำต่างๆในสิบแปดเรือนจำ
ซึ่งอยู่ในเขตสามและเขตสี่นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้เรากำลังจะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดนะฮะ
ให้ทาง เรือนจำฝ่ายรับเนี่ยได้ส่งมา

ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในเรือนจำอะนะคะ
คนที่เป็นหัวโจกริเริ่มคนแรกเลยนะคนเดียวนะ

วางแผนปลุกระดมให้เกิดจราจน
รู้แล้วว่าผู้ต้องขังคนที่เริ่มคนแรก คือใคร
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุ มีดไฟแชค
ผู้ต้องขังเขาไปเอามาจากโรงครัว

ตอนนี้รอการสอบสวนอยู่นะคะ

ที่เป็นประเด็นที่ผู้ต้องขังเอามาใช้
เพื่อก่อวอร์ดปลุกระดมให้จราจนกันเนี่ยนะ
เรือนจำจังหวัดบุรีรำยืนยันว่า
ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเรือนจำนะคะ
และเรือนจำมีมาตรการอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะคะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ไปที่โรงแรม

รู้ชื่อหมดแล้วค่ะนายกิติพลสังวานรำนายกฤษดาทองสิมมา
ในมนต์ผาดชัยภูมินายนครินเพ็งสอน จับได้หมดแล้ว
อย่างที่บอกเหลือคนเดียวนายธัญพงศ์ยังหนีอยู่แต่ได้เบาะแสแล้ว
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่มูลเหตุยังไม่ชัด
ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เรื่องโควิด สิบเก้า หรือเจตนาก่อเหตุวุ่นวายเพื่อที่จะหลบหนีค่ะ
ผมว่าคงหาเหตุนั่นแหละ ก็ออกไปได้จริงๆนะฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ลงพื้นที่ไปที่บุรีรำเนี่ย
ก็เลยลองไปสำรวจพื้นที่แถวด้านหลังกับด้านข้างเรือนจำหน่อยค่ะนะฮะ
ว่าชาวบ้านแถวนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานก็โอ้โหเห็นข่าวก็ตกอกตกใจกันหมดนะครับ
ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับเรือนจำแค่สักห้าสิบเมตร
จะมีชุมชนอยู่ไม่ห่างจากพื้นที่เรือนจำ
นี่ครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไป
ก็เจอคุณยายคุณยายบ้านอยู่ติดเรือนจำเลย
บอกว่าเมื่อวานตอนเกิดเหตุนั่งอยู่แค่หน้าบ้าน
นี่นั่งแบบนี้เลยไอ้หนูเอ้ยยายนั่งอยู่อย่างนี้
แล้วมองไปเห็นเปลวไฟเห็นควันไฟพุ่งขึ้นมา
หงายหลังไปเลย แล้วก็ฟื้นรู้สึกตัวอีกที
ก็รีบเอาน้ำขึ้นมาล้างหน้าตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่า
ตอนนี้ก็รู้จากข่าวนี่แหละว่ายังมีนักโทษที่หลบหนีได้หนึ่งคนนะครับ
ก็เลยอยากขอให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนในบ้านและคนในชุมชน
จะเป็นลมยังก็ไปเอาน้ำลูบ แล้วฉันก็เข้าบ้าน ไม่ได้หนีออกไปข้างนอกข้างนอกไม่กลัวควันไฟมันลามข้างนอกหรอยาย กลัว ไม่ได้นี่
มีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้คุมเคยพานักโทษเนี่ยออกมาบำเพ็ญประโยชน์

ตอนนั้นก็รู้สึกกลัวอยู่บ้างเพราะว่านักโทษที่ออกมามันก็เยอะ
แล้วเรือนจำแห่งนี้มีเนื้อที่แค่เก้าไร่
แต่มีนักโทษอยู่ถึงสองพันกว่าคนก็แออัด
ก่อนหน้านี้เรือนจำเคยมีโครงการจะไปสร้าง ที่ที่จะเป็นเรือนจำใกล้กับค่ายทหาร
ส่วนตัวตอนนี้เรือนจำถูกไหม้เสียหายไปหมดแล้ว
ก็เลยอยากขอให้ย้ายเรือนจำออกไปไกลจากชุมชนหน่อย
เพราะเป็นห่วงลูกหลานในบ้าน
ถ้ายังอยู่ใกล้กันอีกเนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวจะมีเหตุซ้ำรอยขึ้นมาอีกรอบนึง
อันตรายทุกอย่างเพราะแต่ก่อนที่เรือนจำมาทำที่นี่บ้านมีสามสี่หลังเองลูก
พอจะมีผู้คุมมาอยู่ผู้คุมก็ซื้อที่แถวนี้ลูกหลานก็ยกบ้านกันเต็ม
ชาวบ้านชาวชุมชนแถวเรือนจำบุรีรำก็เลยฝากถาม
บอกได้ยินข่าวทุกปีว่าเดี๋ยวจะย้ายแล้วจะย้ายแล้วไปเอาที่ใหม่ที่มันใหญ่
รับนักโทษได้เยอะแต่ก็ยังไม่เสร็จสิ้นโครงการนี้สักทีนึง
ก็เลยฝากว่าเออถ้าย้ายได้ก็จะดีเพราะว่ามันแออัด
เขาเป็นห่วงว่านักโทษสองพันกว่าคนที่อยู่เก้าไร่เอง นะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะนักโทษที่ยังหนีอยู่คนนึงอะค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากคนในพื้นที่ว่าเออถ้าใครเห็นช่วยแจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่หน่อย
แต่เบื้องต้นก็รู้แล้วแหละว่าเส้นทางการหลบหนีเนี่ยหนีไปทางไหนยังไง
คุณผู้ชมค่ะผู้ต้องขังแหกคุกเรือนจำบุรีรำยังจับไม่ได้คนนึงนะคะ
หลังจากมีเหตุจราจนกันตั้งแต่กลางวันจุดไฟเผาทุบทำลายข้าวของ
บางส่วนก็หนีปีนกำแพงหนีไปทางด้านหลังเรือนจำ
นักโทษคนอื่นอื่นจับได้แล้วเหลือคนเดียวคนนี้ชื่อว่านายธัญพงศ์สินภูล
นี่ค่ะหรือนายนบอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี
ในคดียาเสพติดและคดีอาวุธปืนค่ะมีประวัติถูกดำเนินคดียาเสพติดมาก่อนนะคะ
ถูกจำคุกหกปีพ้นโทษเมื่อสามมกราคมที่ผ่านมาไม่ถึงสองเดือน
โดนจับคดียาเสพติดกับคดีอาวุธปืนอีกรอบแล้วก็ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกรอบ
คราวนี้แหกคุกเลยแล้วยังจับไม่ได้แค่คนเดียวหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ของในนบแม่อายุห้าสิบแปดแล้วค่ะ
แม่บอกว่าเมื่อวานนี้พาหลานสามคนเข้าป่าไปหาแมงกุจี
ไปหาไข่มดแดงขายเลี้ยงปากท้องอะ ญาติโทรศัพท์ไปบอกว่ามีนักโทษแหกคุก
แม่บอกแม่ตกใจมากรีบพาหลานกลับบ้านได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เป็นลูกแม่เลยอย่าให้เป็นลูกแม่เลย
อ้าวสุดท้ายลูกแม่จริง แม่บอกแทบเป็นลมล้มทั้งยืนค่ะ
เพราะว่านักโทษที่แหกคุกคือลูกชายแม่
ก่อนจะมีมาตรการปิดเรือนจำเนื่องจากโควิดสิบเก้า
เรือนจำเขางดเยี่ยมแต่ก็ไม่คิดไงว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้
แม่ก็เลยฝากผ่านนักข่าวของเราเลยฝากถึงลูกเลย
แม่บอกว่าให้มอบตัวเถอะ กลัวจะถูกเจ้าหน้าที่วิสามัน
ถ้าไม่กล้ามอบตัวมาหาแม่ เดี๋ยวแม่พาไปมอบตัวเองนี่
แม่บอกเลยนะคะว่านบเอ้ยหนีไปก็ไม่พ้นหรอก
อย่างน้อยนะถูกจับกลับเข้าไปเข้าคุกเหมือนเดิมเนี่ย
ยังได้เห็นหน้ากันบ้างนะแม่ยังไปเยี่ยมได้บ้างนะ
สารแม่เถอะตอนนี้แม่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
ออกตามหาลูกทุกวันถึงลูกจะเป็นยังไง
หัวอกคนเป็นแม่ก็รักและเป็นห่วงลูกอยู่ดี
อยากให้มอบตัวซะ อยู่หมองไหนก็เห็นแม่ก็มอบตัวซะลูกบอกแค่นั้นล่ะ อย่างมันก็สิได้ดีขึ้น แม่ก็ยังนอนบ่หลับ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับป้าของในนบด้วยค่ะ
เป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ

หลานชายพ้นโทษมาครั้งที่แล้วเมื่อสามมกราคมก็กลับมาที่บ้าน
บ้านก็ผูกพังจนอยู่กันแทบไม่ได้ก็บ่นกับป้าว่าป้าผมจะอยู่ยังไง
นี่คือสภาพบ้านนะคะดูสิคะครับคือในนบก็บอกว่าโอ้โหบ้านแบบนี้ผมจะอยู่ยังไง
อยากไปหาลูกวัยสองขวบแต่ก็เลิกกับภรรยาไปแล้ว
ภรรยาไม่ยอมให้เจอลูกภรรยาไม่ยอมให้อยู่ด้วยไปหาก็ไปหาไม่ได้
จะไปทำงานก็ไม่มีใครรับเพราะว่ามีประวัติต้องคดียาเสพติด
นี่นายนบเคยบ่นกับป้าแบบนี้ ป้าบอกป้าก็ให้กำลังใจอะ
ว่าอ้าวก็ยังหนุ่มยังแน่นอะก็กลับตัวกลับใจดิอย่าทำอะไรผิดสิ
ตั้งใจทำงานเก็บเล็กผสมน้อย แต่สุดท้ายก็ทำผิดซ้ำ
กลับเข้าคุกอีกรอบและสุดท้ายก็ทำผิดแหกคุกมาอีกเนี่ยค่ะ
เขาสิเป็นคนจังสีเนาะว่าคิดว่าเขาสิเป็นจังสี

สำหรับการติดตามตัวในนบนะฮะนักโทษที่หลบหนีไปเนี่ย
แล้วก็เป็นหัวโจกก่อจรจนที่รวนจำบุรีรำชุดไล่ล่ากำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
เมื่อช่วงบ่ายไปเจอรถจักรยานยนต์ ที่ชิงไปแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ที่กระท่อมทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กระจายกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
นายนบนายธัญพงศ์สินภูลอายุเพิ่งยี่สิบหกปี
พื้นเพลเป็นคนบุรีรำอยู่แล้วนะครับตำบลพรสำรานอำเภอคูเมือง
นักโทษคดียาเสพติด ตอนนี้เหลือคนเดียวนะฮะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ที่ในนบใช้ขี่หนีไปไปจอดอยู่กระท่อมท้ายทุ่งนาบ้านโนนเมือง
หมู่สิบสามตะบนพรสำรานอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีลำ
ก็เป็นพื้นเพตามบ้านเกิดของนายคนนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกางเกงที่เป็นชุดหมีหนึ่งชุดขนมหนึ่งห่อ
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะฮะนี่ฮะ
ที่คาดว่าในนบมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็หนีไปต่อ
และ เชื่อว่าต้องมีคนช่วยเหลือพาหนีนะฮะ
ตอนนี้กำลังแกะรอยไปอย่างกระชั้นชิดเชื่อว่ายังหนีไปได้ไม่ไกล
เพราะว่าตอนนี้ตั้งด่านสกัดจับหมดนะครับไหนจะมีด่านโควิดสิบเก้าอีกนะฮะ
ญาติของนายนบเราไปเจอคนหนึ่งนะครับเขามีศักดิ์เป็นลุงนะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าพ่อกับแม่ในนบเนี่ยแยกทางกัน
ตั้งแต่นายนบยังเล็ก ก็เลยอยู่กับลุงกับป้ามาตลอด
นายนบเคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดมาครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่มีเรื่อง อยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นตัวหลานเลย จึงอยากฝากไปถึงหลานถ้าฟังอยู่
ให้ออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
เพราะหนีไปยังไงก็หนีไม่พ้น ส่วนเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น

ลุงก็ร้องไห้เป็นห่วงเลยนะฮะ อืม
มาตั้งแต่เด็กอะค่ะป้าก็ฝากบอกนะครับ
ถ้าในนบถ้าฟังอยู่นะป้าก็ฝากบอก
ป้าบอกว่าอยากจะเห็นหลานชายเนี่ยกลับมาแบบตัวเป็น
ไม่อยากเห็นกลับมาแบบร่างไร้วิญญาณตอนนี้เป็นห่วงมาก
ออกมามอบตัวเถอะนะออกมามอบตัว จะได้กลับตัวกลับใจ
รับโทษซะอายุเพิ่งยี่สิบหกอะใช่ยังมีโอกาส
เป็นคนในการเป็นคนดีแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในสังคม
แล้วก็ฝากด้วยถ้าหากว่ามีใครพาหนี
คนพาหนีเนี่ยคุณมีความผิดด้วยนะใช่
คุณจะถูกแจ้งข้อหาและดำเนินคดีด้วยนะ
พาไปมอบตัวดีกว่าพาหนี
ความคืบหน้าเดี๋ยวตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ